พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ
มีครอบครัวหนึ่งเขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าอยากจะให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยพฤติการโอ้โหอุกอาจมาก
เป็นชายชะกัน เจ็ดแปด คนค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปศ.

เนี่ยก็ค้นบ้านใหญ่เลยเอาปืนมาขู่ด้วยบอกว่าขอแสนนึง

เจ้าของบ้านถึงขั้นเอาปืนของตัวเองที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ
ไปขายได้เงินมาห้าหมื่นกว่าบาทให้เขาไป
เนี่ยค่ะนายประภาษณ์หมื่นแก้วอายุ๕๓

นางสาววรยาแล้วก็นายเสถียรทนายความ
ครอบครัวนี้เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเจ็ด มกราคม
มีชายชะกันเจ็ดคนค่ะมีอาวุธมีป้ายบอกสังกัดหน่วยงาน
อยู่ดีก็มาขอค้นบ้านของนายประภาษณ์ที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลา
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจปปศภาคเก้าค้นบ้านได้ไม่ต้องมีหมาย
เข้าบ้านปุ๊บไปชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองแล้วก็ได้ปืนเก้ามิลลิเมตร
ซึ่งนายประภาษณ์เขามีใบอนุญาตตั้งแต่ทำงานเป็นอาสารักษาดินแดน
แล้วก็เนี่ยเขาก็นำใบมาโชว์ว่าปืนเขามีใบอนุญาตถูกต้อง
ก็พูดคุยถ่วงเวลากับชายชะกันกลุ่มนี้ไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง ครับ
คนร้ายก็ขึ้นไปบนห้องนอนแล้วก็ออกมาพร้อมกับปืนค่ะ
บอกว่าเนี่ยเจอปืนเถื่อนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดมีกระสุนหนึ่งนัด
นายประภาษณ์ก็บอกว่าไม่มีปืนไทยประดิษฐ์ไม่ใช่ของผม
ไม่เคยมีปืนนี้มีแค่เก้ามิลลิเมตรปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดเนี่ยไม่มี
เนี่ยค่ะ แล้วก็นำตัวขึ้นรถนะคะรถของชายชะกันกลุ่มนี้จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ขู่นายประภาษณ์เจ้าของบ้านเลยว่าเอาเงินมาแสนหนึ่งเพื่อแลกกับอิสรภาพ
ถ้าไม่มีเงินให้เนี่ยติดคุกนะอย่างน้อยเนี่ยห้าปีเจ็ดปี
แล้วก็ปรับอีกหลายหมื่นเลยนายประภาคก็กลัวสิคุณภาคภูมิทำยังไง
ก็ให้ภรรยาเอาปืนของตัวเองที่มีทะเบียนอะไรถูกต้องค่ะ
ไปขายไปจำนำเนี่ยก็ได้มาห้าหมื่นห้าก็เอาให้เขาไปก็ต่อรองกันนะ
บอกแสนนึงไม่มีหกหมื่นได้ไหมต่อรองไปต่อรองมาอะ
เอาปืนไปจำนำได้มาห้าหมื่นห้าสุดท้ายให้เงินเข้าไป
ชายชะกันกลุ่มนี้ก็ปล่อยตัวไปฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ปืนว่ะ ผมว่าปืนอะไรอะปืนของผมยังอยู่ตรงนี้
ก็เขาบอกว่าไทยประดิษฐ์
เปียบแสนเนาะ
ผมต่อรองตรงนั้นตัว ตัวปี
ผมไม่เบียร์ผมขอรับสามพันได้ไหมเออสามหมื่นได้ไหม

สักถึงทางได้เลยคนจากอาเบิร์นน่ะเนาะ
ก็ไม่ยอมแต่เล่นคำสุดท้าย
ก็ว่าแรงกรรมทุกตาย หกเบิร์น
พอออกเบิ้งก็ กับปีรอเดียวเลย

เสื้อพวกนี้ไปจับป้าไปจำนำ
มันนายบุยิงบ่อย

อยู่ตั้งสามสี่คนอยู่ถึงกับผมก็กลัวครับ
คุณประภาสบอกยอมจ่ายตังค์อะกลัวจริงชายชะกันมาเป็นกลุ่มแบบนี้มาจอดรถหน้าบ้านอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปส ใช่ค่ะ คือเป็นใครใครก็กลัวแล้วฮะ คือผมเชื่อว่าทุกคนก็
มีความรู้ด้านกฎหมายกันอยู่พอสมควรนะ
ว่าเรื่องหมายค้นหมายจับอะไรพวกนี้

ใช่มาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินต่อหน้าแบบนี้
มันทำตัวไม่ถูกนะ

แต่มันนำมาอย่างนี้ก็ยังไงก็ต้องยอมมันอะ

คุณภาคภูมิเห็นคุณพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นะคะ
ในภาพข่าวนางสาววรยา
เป็นลูกสะพ้ายของนายประภาษณ์นะคะ

เขาก็เลี้ยงลูกชายอายุเก้าเดือน

มันเข้าไปในบ้านนอกจากจะขึ้นไปชั้นบน

บังคับให้นางสาววรยา

เพื่อที่จะค้นหายาเสพติด ครับ
นางสาววรยาร้องไห้เลยค่ะ

ชุดชั้นในมาค้นหายาเสพติดแบบนี้

สามีของนางสาววรยารู้เรื่อง
ก็เลยไปตรวจดูตู้เสื้อผ้าว่าอะไร

เป็นเงินที่เขาเตรียมเอาไว้ซื้อนมลูกลูกเก้าเดือน

ทั้งครอบครัวเขาเลยไปแจ้งความนะคะ
ที่สพคลองหอยโข่ง

ผู้กำกับการก็สั่งการให้ร้อยเวร

แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวนี้อย่างเต็มที่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ

ขับรถพลิกอัพสีขาวสี่ประตู

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว

เป็นตำรวจระเวนชายแดนแห่งหนึ่ง

มีหัวหน้าทีมชื่อผู้กองจอจาน
ตำรวจเขามีข้อมูลเขาเห็นภาพภาพนี้ล่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นรถของคนร้ายนะคะ

อยู่ดีไปค้นบ้านเขาเขาบอกว่าเขาทำอาชีพ

นะฮะสพคลองหอยโข่งนะฮะคดีนี้ชาวบ้านเสียขวัญนะครับ
แล้วก็เสียทรัพย์สินไปเยอะต้องเอามาให้ได้ไอ้พวกคนร้ายแก๊งนี้นะครับ